ไปดูอุบัติเหตุที่แยกไฟแดงที่บุรีรำครับคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
รถกระบะนะจอดติดไฟแดงอยู่อุตส่าห์ให้เพื่อนออกก่อนแล้วเชียว
แล้วเขาเนี่ยจะเลี้ยวขวาแม่แต่รถสิบล้อมาเต็มเลยฮะ
คุณวรพรว่ารถสิบล้อได้เบรกไหมครับ โอ้โหถ้าเบรกก็เบรกยาวเลย
โอ้โห ดูเหมือนไม่ได้เบรกเลยล่ะฮะเนี่ย นี่คือกล้องวงจรปิดจับภาพนาที
ที่รถสิบล้อฝ่าไฟแดงครับแล้วก็พุ่งชนรถกระบะอย่างจัง
บริเวณสี่แยกไฟแดงปรายศนีย์นางรองนะครับ จะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุนะ
รถกระบะจอดรอไฟเขียวจะเลี้ยวขวาว่างั้นเถอะ
มีรถคันอื่นก็จอดอยู่ได้ประมาณสองสามคัน
อย่างที่ผมบอกไปให้รถที่จอดอยู่ข้างออกตัวก่อนแล้ว
ไม่มีชะลอไม่ได้ยินเสียงเบรกเลยนะครับ

แล้วก็ครูดไปตามถนนแบบนี้ฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
บริเวณสี่แยกปรายศนีย์นางรองถนนสาย
โชคชัยเด็ดอุดมจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจตรวจพบว่ารถทั้งสองคันพังยับฮะ
คือกู้ภัยต้องเอาเครื่องตัดทางมาช่วยจากทั้งรถกระบะ
มาช่วยทั้งจากรถสิบล้อคือติดอยู่ทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมฮะ
คนขับรถสิบล้อคือนายปากรสาระมูอายุสามสิบสองปี
ส่วนคนขับรถกระบะคือนางจันทราภูลสุขครับ

นอกจากนี้ยังมีตึกแถวข้างทางครับ
เป็นร้านขายรถจักรยายนสี่คูหาเสียหายไปสองคูหา
ส่วนบริษัทสินเชื่อที่อยู่ตรงนั้นสองคูหาเรียบร้อยครับ

เรื่องต้นทราบว่ารถกระบะนะครับเป็นแม่ค้ากลับมาจากซื้อของ

ส่วนรถสิบล้อเนี่ยขนสินค้าเบตเตอร์เล็ตครับ

เดี๋ยวคงต้องรอทั้งคู่หายเจ็บก่อนแล้วจะสอบสวนต่อไปฮะ อืม